นายกสมาคมกีฬาเทควันโดพูดถึงการเลื่อนโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ไปเป็นปีหน้าว่า
มีผลดีนะก็คือนักกีฬาจะได้รักษาอาการบาดเจ็บหลังจากฝึกซ้อมและแข่งอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเวลานี้ก็สั่งให้ทุกคนเนี่ยฟื้นฟูตัวเองอยู่ที่บ้านนะครับ
ส่วนผลเสียก็คือความหวังเหรียญทองของไทยเราอย่างคนนี้ฮะพาณิภัควงศ์พัฒนกิจนะครับ
เบอร์หนึ่งของโลกในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงเนี่ยเรียกว่าต้องรอไปก่อนเรื่องของเหรียญทองนะครับ
ซึ่งเดิมทีสมาคมเนี่ยวางแผนว่าจะให้น้องเทนนิสเนี่ยมีความพร้อมในทุกด้าน
ทั้งเรื่องของประสบการณ์อันดับโลกแล้วก็ผลงานที่ไม่แพ้ใครมาอย่างยาวนาน
แต่ทีนี้พอเลื่อนไปปั๊บเนี่ยก็ต้องวางแผนใหม่
แต่ทั้งนี้นะครับเขาก็ว่าพาณิพักษ์เนี่ยก็จะอายุครบ ยี่สิบสี่ ปี
อายุยี่สิบสี่ถือว่ายังเป็นตัวเลขที่เหมาะสมกับการแข่งขัน
แล้วก็การเล่นเทควันโดที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ
คุณหญิงปัธมาลีสวัสตกูลนะครับ

หลังไม่สามารถแข่งขันรายการต่างได้ในขณะนี้นะครับ

ก็การยึดอันดับโลกณปัจจุบัน
ก็เพื่อพิจารณาผู้ที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขัน
รวมถึงการจัดมือวางอันดับรายการแรกที่จะกลับมาแข่งได้
เพราะคาดว่าในเดือนพฤษภาคมและมิถุนายน

อีกทั้งระบบการคัดเลือกผู้เล่นที่จะไปโอลิมปิกนั้น
ก็อาจจะพิจารณากันใหม่นะครับ
ดูอันดับของนักแบตไทยกันหน่อยนะครับ

เนี่ยก็อันดับโลกล่าสุดของนักแบตไทยก็มีทาง
เดชาพลภัวรานุเคราะห์ที่จับคู่กับ

เป็นมือสามของโลกในประเภทคู่ผสมนะครับ

หญิงเดี่ยวเนี่ยอยู่อันดับที่มือห้าของโลกนะครับ
จงกลพันธ์กิติธรากุลกับระวิดาประจงใจ
หญิงคู่ก็เป็นมืออันดับที่สิบเอ็ดของโลกนะครับ